รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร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
เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับเป็นหนึ่งชั่วโมงแห่งความอัศจรรย์นะครับ
ชั่วโมงกับความเชื่อในรายการมูไนท์ มูเตลูไม่เข้าใครออกใครครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ปกติเปิดรายการมาจะต้องแบบว่า
โอ้โหเรื่องมูวันนี้มีอะไรเรื่องที่ไหนผีใครโดนหลอกลงของลงของ

แขกรับเชิญสนิทกับคุณสนิทกับมดดำ

ในชีวิตนี้ไม่คิดว่าเขาจะได้มาเป็นแขกรับเชิญในมูไนท์

เพื่อที่จะเรียกพ่อเข้ามา

หรือแม้กระทั่งเขาบอกเขาเล่นละครกับคุณ
ไปนอนที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง

รวมถึงเรื่องราวของการที่เขาอยากจะมีลูก

วันนี้เขาติดต่อมาเป็นเพื่อนผมเอง
อยากจะมาในรายการ อยากมามากครับ เขาอยากมารายการของเรา เขาติดต่อมาทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจป่ะฮะ ไม่มีเล่นไม่เป็น ขอมาเลย บอกอยากเจอกับอา
มีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า
ไม่ใช่คุณพ่อก่อน ก่อนพ่อเสีย คุณ พ่อเสียไปแล้วหรือยังไงอะโอเคยังไง

คุณพ่อเสียไปแล้วคุณพ่อเสียไปแล้วแต่อันนี้คือผมผมไม่ชัวร์นะ

พ่อพี่ตอนนั้นโดนถูก โดนรอบ สังหาร โดนรอบ รอบสังหาร

แล้วก็เขียนบทภาพยนตร์ทำทุกอย่าง

มันทำใจยากนะนึกออกไหมพ่ออยู่ไกล

มาทางเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่ามัน
เด็กวัยรุ่นมันก็แบบว่ายังทำใจไม่ได้

ตอนนั้นประมาณน่าจะยี่สิบเอ่อยี่สิบเอ็ดประมาณนี้

แล้วก็ก่อนพ่อเสียเราก็เหมือนเรารับปากพ่อไว้ว่า
เออเราเราจะช่วยพ่อทำหนังเต็มตัวแล้วนะ
เพราะว่าเรามัวแต่มาทำเกี่ยวกับเพลงอะไรอย่างเงี้ย เออ วันที่พ่อเสียเราเลยรู้สึกว่ามันเหมือนติดค้าง ใช่ใช่ใช่ เออถูก อืม อืม ก็ต้องอยากจะรู้ว่าใครทำพ่อ พ่อทำไมถึงตาย แล้วทำไมพ่อจะต้องมาตายอย่างนี้
ครอบครัวพี่ใช้วิธีไหนบ้างที่พยายามอยากจะรู้เรื่องนี้

พี่จะต้องมาจุดทูบหน้าบ้านทุกวัน

เพื่อสื่อสารกับคุณพ่อ พยายาม อยากให้มา

จนกระทั่งวันหนึ่งแม่ทักบอกว่า

พ่อช่วยโดนบันดาลอะไรสักอย่างได้ไหมให้ให้รู้

ที่บ้านเรามีปัญหาเรื่องเรื่อง

เราก็แบบเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไป

เราก็เลยเริ่มเอาตรงนั้นมาเป็นสติ
เราก็ไม่รู้ว่าอะไรที่ไปโดนบันดาล
ให้เราได้ยินประโยคอย่างนั้น

คุณจุดทูปเรียกพ่ออยู่นานแค่ไหน
เป็นปีไหม

พ่อมาบ้างไหมปรากฏตัวให้คุณเห็น ไม่มาเลย

ที่เราแบบ คือเราเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่มานะ

เราก็ยังเขาเรียกว่าดูแลบริหารตัวเองไม่ได้ อืม

ก๊อฟระวังตื่นก๊อฟระวังตื่น

ผมไม่ชัวร์แต่ผมว่าพ่อผม
แต่สิ่งหนึ่งพี่ก๊อฟจะเชื่อเรื่องสารเพียงตา

ผมทำมาตลอดเพราะผมรู้สึกว่าเออทุกที่ต้องมี

ทีนี้ไอ้เหตุการณ์นี้ตามหมายของเราก็คือว่าไปถ่ายละคร
ถ่ายละครเสร็จแล้วต้องค้างตอนคืนหนึ่งคืน
พอตอนเช้าต้องรีบไปคอนเสิร์ต

ทีนี้พอเราขับมาปุ๊บเนี่ยมาถึงบริเวณเนินเนินหนึ่ง
เราขับขึ้นผมก็ลองเบรกดู

เหยียบเบรกเท่าไหร่มันก็จมไป มันจมผมก็เลยจอดรถ

ไหว้ไหว้เจ้าพ่อ เออถูกต้อง

หรือว่าเตือนหรืออะไรยังไงวะไม่รู้เว้ย
แต่ว่าจะไปหรือไม่ไปอะไรวะงงว่ะ

กลับรถอะงั้นกูลองเบรกอีกที

พอจะบอกงั้นกลับรถอีกทีนึงไหมแล้วค่อยไป
เราก็รู้สึกว่าแล้วถ้าเขาเตือนแล้วอะ
เขาเตือนแล้วว่าถ้าเกิดคุณไปต่อคุณตายนะ

กับชีวิตตัวเอง สรุปแล้ววันนั้น ถูกต้อง ผมโทรไปขอโทษแบบ
โทษแล้วโทษอีกผมไม่ไปมันไม่คุ้มเสี่ยง

ถ้าเกิดว่ามันต้องแลกกับชีวิตเรากับการเสียชื่อเสียง

ก็โอเคผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ เข้าใจอ่าฮะ

เออมันก็ต้องหน่อยนึงไหม

ทำไมคุณถึงคิดว่าสารเพียงตานั้นมาทักทายมาทักคุณว่าอย่าไปต่อเลย

แล้วก็อย่างที่ผมบอกผมก็จะบีบแต่แล้วผมก็จะว่า
คุณจะบอกเขาจะบีบแตรเขาบอก เออเออ

ก็จะแบบว่าขอเดินทางไปกลับปลอดภัยนะครับ

คือเรื่องนี้ยังถือว่าชิลมาก เด็กสำหรับคุณก๊อฟ
ชิลมากนะฮะเพราะจริงแล้วเรื่องราวของเขาเนี่ย

เป็นเรื่องราวของผีสาวที่โผล่ลงมาจากเพดาน

ใช่ไหม เป็นยังไง ใช่ คือเรื่องนี้นะ
เกิดขึ้นตอนที่ผมไปถ่ายละครเรื่องหมาดำ

เสร็จแล้วเนี่ยตอนที่ผมไปเนี่ยผมไปดึกมากแล้ว

เราก็เลยใช้วิธีว่าจะต้องไปล่วงหน้าหน่อย

ก่อนคืนนึงเพราะว่าเขานัดเช้า
แล้วก็เวลาละครถ่ายเขาชอบนัดเจ็ดโมง

ผมก็ขับไปถึงที่นั่นประมาณตีสอง

มันเป็นบังกะโลบังกะโลบังกะโล

เอาไงดีวะเราก็มาตีสองแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแต่คือมันถ่ายเช้ามาก

คือจะเล่าว่าไอ้ห้องนี้มันมีทุกอย่างที่มันครบองค์ประกอบที่น่าจะมีผี
บรรยากาศในห้องมันเหมาะที่จะเจอ
เช่นมีโต๊ะเครื่องแป้งตั้งกระจกอยู่ตรงเตียง

ไอ้ตู้แอร์จะเป็นเป็นตู้เก่าๆเสียงฮือ

คือตอนนั้นคงไม่กลัวด้วยเพราะมีเพื่อนไปด้วย ใช่
ทีนี้มันเป็นเตียงแบบเตียงเตียงเดี่ยวสองเตียง ผมใกล้เพื่อนผมหน่อยเตียงหนึ่งนอนไปสักพักหนึ่งคือมันเหนื่อยอยู่แล้วมันง่วงมันก็เลยหลับง่าย
เขาได้ยินเสียง เพื่อนที่มาด้วยกรี๊ด

เขาบอกว่าเมื่อกี้เหมือนมีคนมาเป่าหูเขา
อย่างเงี้ย ผมบอกไม่ใช่แล้วคิดมากขับรถมาไกลหูมันอื้อ
เออเป็นไปได้เพราะขึ้น เออเออเออเออ
อนเพราะพี่ถ่ายเช้าพี่ต้องตื่นมาตีห้าเพราะเขานัดกองเจ็ดโมงนอน

เขาบอกว่าเมื่อกี้มีคนมานอนมานั่งที่เตียงเขา

มีอะไร พี่ดูสิ อะไรดูอะไร พี่ดูสิ
เตียงมันยวบลงไปเหมือนมีคนนั่งจริง

แล้วผมอย่างที่บอกคือมันง่วงแล้ว หรือว่าเบาะหรือว่าไอ้ไอ้ที่นอนมันอาจจะแบบยุบอยู่แล้วก็ได้ป่ะ

แต่ผมก็บอกว่าช่างเถอะนอนดีกว่า
นอนนอนนอนเชื่อพี่นอนเถอะ ก็นอน นอน

มันก็มีเสียงแบบว่ากิ๊กอะไรอย่างนี้
ผมก็แบบ โอ้ยอะไรนักหนาวะ

รอยคราบเหมือนเหมือนคราบเลือด

แล้วก็เหมือนเหมือนฝนตกที่ฝ้า

เออเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าอ๋อมันก็เป็นน้ำรั่ว

ก็ยังมองอยู่อะไรอะไรอะไรนักหนาเนี่ย

ผมก็นอน มีเสียงแก๊กผมนึกใจ
อะ งั้นเอาอะไรก็เอาเลยดีกว่า

หูตกใจสิ เหรอ

ฝาดป่ะไม่ฝาดเต็มลูกตา

ผมยาวโรงแรมนี่ยังอยู่ไหม

เสร็จแล้วเขาก็โดนฆ่าแล้วโดนยัดไว้บนเพดาน

เคยมีคนไปพักไหมแล้วเจอไหม เขาก็ไม่ให้คนนอน
เขาไม่ให้คุณนอนไงแต่ว่าเขาไม่ได้เล่าว่าเคยมี
อันนี้ไม่ได้เล่าต่อเพราะว่าเราไม่ได้อยากรู้แล้ว
เอาง่ายห้องนี้คือมันเป็นห้องปิดตาย
จะบอกมดอย่างนี้มันไม่เหมือนปิดตาย
เขาทำให้มันเหมือนว่ามันเป็นห้อง ปกติปกติ

ถ้าไม่มีความจำเป็นเขาจะไม่เปิดโดยเด็ดขาด เขาจะไม่เปิด

แต่เขาจะไม่ปิดเขาจะไม่ปิดที่รู้ว่ามันมีผี
ปิดไม่ได้สิปิดปุ๊บทั้งโรงแรมก็ไม่มีใครมานอนสิ
ถ้าเกิดสังเกตดูดีคุณตอนนั้นคุณเล่นกับผม

อ๋อเหรอชีวิตการเป็นดาราที่คุณคิดว่าคุณเจอเต็มแล้ว

ก็ถ้าเกิดว่าเอาแบบเห็นจ่ามันก็ถือก็ถือว่าสุดนะ

มีอีกอันนี้คือสมัยก่อนเนี่ยละครเวทีบ้านเราเนี่ยมันจะมีที่เล่นหลายที่

ผมไปเล่นที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวบอกไปจะรู้

เจอที่นั่นเหมือนกัน ใช่ อันนั้นใช่ไหม เออ

หมอบอกหนูง่วง หนูเหนื่อยหนูขึ้นไปนอน
ได้ยินเสียงฝักบัวเปิด
อุ้ย ป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อก

เคยเจอก็เห็นคนยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งผู้หญิง

วันที่หนึ่งมกราคมของปีสองพันหกสิบ
จนถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์
ช่วงที่สองตั้งแต่วันที่สิบสามเมษายน
จนถึงวันที่เจ็ดตุลาคม

บุคคลผู้ใดในโลกนี้ที่มีดาวเสา
หรือดาวราหูเล็งชะตากำเนิด